ลูกคนไหนที่ทำงานทำงานหนักดีล่ะครับ
แต่ว่าอย่าละเลยการดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ที่ท่านอาจจะเจ็บป่วยได้ดูคลิปนี้ฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือคลิปที่ สุภาพสตรีท่านหนึ่งฮะ
นั่งทำงานอยู่เห็นไหมครับมือเกร็งเกร็งหงายไปแล้วฮะหงายไป
เห็นไหมก็มือเกร็งล้มลงไปแล้วครับ

โพสต์คลิปขณะที่คุณแม่กำลังนั่งทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง
จากนั้นเกิดอาการชักเกร็งนะครับแล้วก็ล้มลงไปที่พื้น
พร้อมกับเก้าอี้ที่คุณแม่นั่งอยู่พร้อมข้อความบอกว่า
ลูกขอโทษที่ไม่ได้ดูแลแม่ให้ดีที่สุด
ต่อจากนี้ลูกจะดูแลแม่เองไม่อยากให้แม่ทำงานแล้วรักแม่นะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับติดต่อไปยังที่คุณเบ้นนะฮะ
เล่าว่าคุณแม่อายุเกือบห้าสิบแล้วท่านทำงานเป็นพนักงานบัญชีอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั่งทำงานอยู่เกิดอาการชักเกร็งจนล้มลงฮะ
จากนั้นไม่นานเพื่อนร่วมงานก็มาเห็นแล้วก็พาตัวคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่คุณหมอนำตัวคุณแม่ไปเอ็กซ์เรย์สมอง
พบว่าท่านมีอาการเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
เขาบอกว่าหลังจากนี้เขาจะดูแลแม่ให้มากขึ้น
ไม่อยากให้แม่ทำงานเพราะท่านอายุเยอะแล้วครับ
ที่แม่ล้มวูบแบบนั้นเพราะว่าแม่นอนดึกอะครับ
พักผ่อนไม่เพียงพอครับแล้วก็บวกด้วยเกมที่มีโรคประจำตัว
พวกเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ อาการของคุณแม่ ปลอดภัยแล้วครับ
ก็ได้ทำการเอ็กซเรย์ตรวจเช็คสมองก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ที่เป็นห่วงแล้วก็ แบ่งปันความรู้ มากันนะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องเตือนใจสำหรับลูกๆทุกคน
รวมถึงคนที่ดูแลคนใกล้ชิดทุกคนด้วยนะคะ